ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมได้เวลาเข้าตลาดแล้วเพราะว่าวันนี้มีราคาสินค้าที่ปรับเปลี่ยนด้วยนะจ๊ะไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือราคาของหมูเนื้อแดงแหละวันนี้ปรับลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะคะสะโพกไก่ยังคงที่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองค่ะ
มาดูราคาของปลาน้ำจืดกันนะคะปลานิลนะคะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมปลาทูนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อเข่งค่ะปลาสลิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะมาคุณผู้ชม